โปรโมโมริยาจุธานุการเป็นโปรกอล์ฟสาวไทยที่ทำผลงานดีที่สุดค่ะ
รายการนี้ชิงเงินรางวัลรวมประมาณ สามสิบห้า ล้านบาท
จบวันที่สองนะคะโปรเมเอเรียจุธานุการมือหนึ่งของโลกออกดับเบิลโบกี้สองหลุมติดค่ะ
ขณะที่พี่สาวค่ะโปรโมโมริยาจุธานุการมือสิบแปดของโลกยังคงฟอร์มแรงค่ะ
ส่วนผู้นำนะตอนนี้เป็นเจนนี่ชินจากเกาหลีใต้
ลีเซสซาลาส มินจีลี แล้วก็จีอึนฮีที่เป็นผู้นำวันแรกเพียงแค่สโตรกเดียวค่ะ หลัง
ซึ่งหลังจากจบรอบสองนะคะโปรโมมริยาก็บอกว่าพอใจกับผลงาน
แม้ว่าสภาพอากาศจะร้อนก็ตามค่ะ
วันนี้ก็ยังจริงๆก็เกมก็คล้ายๆเดิมนะคะ
พยายามแบบ ค่อยๆค่อยๆเล่นทีละช็อตเลยค่ะก็โอเคค่ะ
จริงต้องบอกว่าช็อตที่ตีในสนามกอล์ฟกับสกอร์ที่จบมา
สกอร์ถือว่าดีกว่าช็อตมาก

ก็โอเคนะจริงๆแล้วก็เราคนไทยเลยค่ะ
อาจจะรู้สึกว่าโตที่นี่แต่ก็ยังรู้สึกร้อนอยู่ดี
ก็พยายามดูแลตัวเองดื่มน้ำเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ในรายการที่บ้านเกิดถ้าเป็นไปได้คว้าแชมป์เลยก็ดีค่ะ